คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องดวงกันบ้างดีกว่านะคะเมื่อวานนี้คุณเจ็บหนัก
ไหมคุณเชอรี่ หวย ออก เอ อนะ คะแต่ว่าคนแต้มบุญสูงคนดวงเฮงสุดๆต้องยกให้กับคนนี้เลยค่ะคุณพี่นางสิริพรอำไพพงศ์ของเรานะคะถูกลอตเตอรี่ทุกงวดจนนับเนี่ยไม่หวาดไม่ไหวแล้วงวดล่าสุดค่ะก็ถูกอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะเลขที่ให้โชคกับพี่นางที่ถูกก็คือเลขแปดเก้าค่ะเดิฉันเจ็บพอสมควรเมื่อ วานนี้ เออ ลขนี้นะได้มาจากทะเบียนรถหรูที่
เฟซบุ๊คไปก่อนหน้านี้นะคะ คุณผู้ชมบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยพี่นางเอาไปทำบุญนะคะที่จังหวัดอุดรธานี
แฟนก็เออก็เล็งกันใหญ่เลยป๊าดนะคะแต่ถูกด้วยค่ะ
โดยบันเทิงไทยรัฐค่ะสายตรงไปสอบถามเรื่องนี้กับพี่นางนะคะ
สรุปว่างวดนี้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้า
ไปคูณกันเองเลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง
รวมกับถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวเลขหนึ่ง
อีกคุณผู้ชมค่ะเออนะคะงานนี้ งานนี้อะ
พี่นางบอกเลยว่ารวมแล้วงวดนี้
เหมือนจะได้รถคุณใดที่ซื้อมาใหม่เนี่ยฟรีเลยนะ
พอรับเละเนี่ยเกือบสองล้านบาทเลยนะ
แต่ว่าก็ไม่ได้พูดเรื่องที่แบบลงทุนไปเท่าไหร่นะ
เรื่องโชคเรื่องความเฮงแบบนี้

ถ้าใครไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนี้ก็เอาพอแบบหอมปากหอมคอพอให้แบบว่าสมองมันได้คิดเลขกันเบาๆบ้างนะคะ
แต่เอาจริงงวดก่อนหน้านี้รถพี่นางเนี่ยตอนป้ายทะเบียนสีแดงเนี่ย
ดิฉันตามนะแล้วมันไม่ออกไงก็เลยพอเห็นงวดนี้ไม่ตามแล้วกัน

เชื่อพี่นางเดี๋ยวงวดหน้าแล้วพี่นะ